คุณผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปหาความจริง
ผีวิวแชร์ อืมเมื่อวานให้ท่านดูไปแล้ว
ที่ถามคุณผู้ชมไปแหละใช่ผีหรือเปล่า
นั่นน่ะสิท่านส่งข้อความเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ
วันนี้ติลงไปแล้วติลงไปพื้นที่แล้ว
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
คลิปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลคำด้วงที่อุดรธานี
ที่บ้านคำด้วงอุดรธานีนะฮะ
กล้องวงจรปิดนะฮะเดี๋ยวท่านไปดูนะฮะ
เพราะว่าวิวแชร์คันหนึ่งเนี่ยเดินหน้าก็ได้ถอยหลังเองก็ได้
แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะ ใช่ ดึกดึกดื่น ไปดูนะครับ
นี่ ไปแล้ว ฟื๊ด หยุด เห็นไหม อันนี้มันหยุดเองนะผมไม่ได้สั่งให้หยุด
แล้วสักพักนึงเนี่ยถอย
แล้วก็เวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดก็เป็นเวลาแบบเดินหน้าไปเรื่อย แต่รถวีลแชร์ถอย ใช่
คือคนเขาจะจับสังเกตตรงเวลาในกล้องวงจรปิดตรงนี้อยู่เหมือนกันนะนะ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเสาร์ยี่สิบสามพฤษภาคมนะประมาณสี่ทุ่ม
แต่คลิปที่เขาอัดมาเนี่ยมันยาวพอสมควรแต่มันมีช่วงนึงช่วงนาทีที่สี่
แล้วมันตัดมันตัดไปโดดไปนาทีที่ สี่จุดสามศูนย์ เลยอย่างนี้
แต่ใครแอบใช้อะไรยังไงดันไปหรือเปล่า
หรือใช้เชือกสลิงเส้นเอ็นใสใส ดึงเดินหน้าถอยหลังหรือเปล่า อ่า
เวลานะที่เดินหน้าไปแล้วก็ไปหยุดตรงพื้นกระเบื้องแล้วมีรอยต่อของพื้นปูนเนี่ยคือสี่
แต่ตรงเนี้ยกระโดดมานี่อะ สี่สามสิบแล้วก็ถอย วิวแชร์หยุด ค่ะ
หยุดไหม เออแล้วด้วยความที่แบบตีสามตีสี่ไงคุณภาคภูมิแล้วที่โรงพยาบาลไง
นี่ฮะเขาบอกประมาณสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มแต่ว่าไอ้เวลาตรงเนี้ยสี่ สามสี่เนี่ยเป็นเป็นช่วงนาทีของของคลิป
คลิปนี้เขาบอกยาวสักประมาณเกือบยี่สิบนาทีได้เขาตัดคลิปมานะฮะ
คำถามมันเยอะแยะ อ่าตัดต่อก็ได้ คนตั้งใจทำก็ได้ใช่ไหมอ่า
ทำเป็นเหมือนหนังผีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่าใช่เอาเส้นเอ็นใสมาแล้วก็มาดึง
แล้วก็ตั้งกล้องถ่ายก็ได้ แล้วคนจะไปตั้งใจทำทำไมจะได้หลอกคนเล่นในโลกโซเชียลอย่างเงี้เหรอ
มาหลอกเรานี่แหละ แล้วทำทำไมอะถ้าเกิดจะหลอกเล่นอย่างเงี้ย หรือ
ก็เรียกว่าหลายคนก็ขนลุกไปตามตามกันนะครับเพื่อไขข้อข้อง
ใจเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมครับ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข ติ
ของเราลงพื้นที่ไปแล้วโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำ
ตำบลบ้านคำด้วงจังหวัดอุดรธานีเพื่อไปหาคำตอบเรื่องนี้นะ
ครับวิวแชร์ในคลิปก็คือคันนี้
ยังอยู่นะ เขายังอยู่ที่เดิมประจำการของเขาตรงนี้ไม่ได้
ไปไหนนะฮะเพราะว่าเขามีหน้าที่ของเขาอยู่ ในการที่จะต้องรับ
ส่งผู้ป่วยขึ้นตึกขึ้นอาคารวิวแชร์ยังอยู่ที่บันไดขึ้น
ชั้นสองของอาคารนะครับไม่ห่างจากหน้าห้องฉุกเฉิน เราได้
คุยกับนางสาวพัชราพรภัยศาลเป็นเจ้าหน้าที่ประจำโรง
พยาบาลนะครับ บอกว่าวิวแชร์คันนี้เนี่ยมีคนเอามาบริจาคตั้ง
แต่เมื่อเดือนมีนาคมปีสองห้าหกสอง เจ้าของวิวแชร์เนี่ยคุณเข็มมาสอน
เขาเสียชีวิต ญาติญาติก็เลยเอามาบริจาค แต่ตั้งแต่ได้มา อืมนั่นไง อืม
ตั้งแต่มีนาคมปีหกสองไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นนะ ค่ะ จนผอโรงพยาบาล
ยังไงมีอยู่วันหนึ่งพอโรงพยาบาลมามาที่โรงพยาบาล
แล้วก็เห็นวิวแชร์มันเลื่อนมาไงมันไม่อยู่ที่เดิมตรงประจำจุด
ถามว่ามันเลื่อนได้ยังไงตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้นะ
ก็เลยเอ๊ะลองไปดูกล้องวงจรปิดซิมันอยู่ดีมันเลื่อนได้ยังไง
กลางวันแล้วก็เอาไว้ตรงนี้ค่ะตกใจฮะร้องกรี๊ดกันเลย
ก็คือภาพที่เราเห็นเนี่ยแหละอืมอ่าแล้วเขาก็มีการเอาคลิปเนี่ย
มาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ไงคนก็เลยแบบโอ้โหอ่าเดี๋ยวฟังนะครับ
ก็ดูพร้อมกันค่ะเจ้าหน้าที่ เป็นยังไงครับผม
เปิดดูแล้วครับก็วินาทีแรกคือตอนที่เลื่อนไปด้านหน้าก็ปกติ
เพราะว่าการที่ไม่ได้ล็อกล้อมันก็รถเข็นนะคะ
แชร์มันก็สามารถเลื่อนได้ครับแต่พอจังหวะที่ที่มันถอยหลัง
ก็เลยเป็นจังหวะที่ทุกคนกรี๊ด ตอนนั้นก็ถ้าถ้ามองในมุม
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็มองว่าเฮ้ย แบบเฮ้ยทุกคนมองหน้ากันแล้วบอก
เฮ้ยแล้วก็กรี๊ดบอกว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ติอย่างเงี้ย
เอ่อส่วนตัวก็เพิ่งมาอยู่ได้ประมาณเก้าปีกว่านะคะ ก็ จากคำบอกเล่าก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวคือถามว่าจริงไหมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่ เจ้าหน้าที่เขาบอกเขาก็หาคำตอบไม่ได้
ค่ะ ว่ามันเกิดจากอะไร ใช่ไหมโอ้โหอ่าทีนี้เราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ติดกับโรงพยาบาลเลยนะครับ คุยกับนางฉลองจันชาแล้วก็นายบุญรวมประดับแก้วนะครับ
เขาอยู่บ้านที่อยู่ติดกับโรงพยาบาลมาประมาณสามสิบปีแล้ว บอกว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ย
เป็นป่าช้าเก่า อืม เมื่อก่อนเป็นป่าช้า เมื่อสิบปีที่ที่แล้วนะครับ ค่ะ
ทางเจ้าของบ้านบอกว่าเคยเจอเรื่องราวอาถรรพ์ตอนนั้นนอนอยู่หน้าบ้านอยู่อยู่หมาเห่า
แล้วเห็นเงาสีดำใหญ่ใหญ่มายืนอยู่ไม่ห่างจากบ้านมากนักอ่า
ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นเงาคนแต่เงาคนคงไม่สูงใหญ่ขนาดนี้
ก็เลยมั่นใจว่าต้องเป็นพูดผีวิญญาณอย่างแน่นอนจากนั้นตอนกลางคืน
ก็ไม่กล้าออกมานอกบ้านอีกเลยนะฮะเพราะว่ากลัว
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เพิ่งได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในโรงพยาบาล
มั่นใจว่าต้องเป็นผีแน่นอนเพราะปกติโรงพยาบาลแห่งนี้
เขาเป็นโรงพยาบาลประจำตำบลไงอืมอ่าไม่มีหน้าที่อ่า
ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่แบบอาจจะมาอยู่เข้าเวรยามช่วงค่ำคืน
เขาคงไม่ได้แอดมิตรเขารับตรวจคนในหมู่บ้านไม่ได้แอดมิตร
นะฮะก็ไม่มีเจ้าหน้าที่กลางคืนแต่ทำไมมีคนเสียงคนเดิน
อืม เหรอ เพิ่งได้ยินเมื่อคืน ได้ยินเสียงคนเดิน ส่วนคลิปวีลแชร์ที่
เคลื่อนที่เองได้ทั้งเดินหน้าถอยหลังนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลบอกว่าเพิ่งได้เห็นเนี่ยแหละ ได้เห็นเนี่ยติ
เอามาให้ดูนี่แหละเพิ่งเห็นค่ะพอได้เห็นเนี่ยโอ้โห
ถึงกับขนแขนสแตนอัพ ขนลุกขึ้นมาทีเดียว เพราะเชื่อว่าที่วิวแชร์
เคลื่อนไหวได้นั้นต้องเป็นวิญญาณของเจ้าของวิวแชร์ที่เสียชีวิต
แล้วเอามาบริจาคอย่างแน่นอนเขาอาจจะต้องการมาทวงคืนวิวแชร์หรือเปล่า
ค่ะ พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนเป็นอะไรครับแม่ เป็นปราสาทจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับเคยจงเคยเจออะไรไหมครับ บ่เคยเจอน่ากลัวก็บอกออกมาตอนกลางคืน
ได้ดูคลิปวิวแชร์มันขึ้น จ้าดู เป็นยังไงครับแม่
คิดว่าเจ้าของเก่าเขามาทวงสิทธิ์คืนวะเขาบ่อยากให้บ่บริจาคคือบ่ขอเขาบ่ขอขมาบ่ขออีหยังเขา
นี่ฮะโอ้เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านในพื้นที่ ค่ะแล้วทำไมเรื่องผีเรามาแต่หัวค่ำเลยอะ
คืนนี้มาไวมากเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรอนานเห็นไหม เราต้องหาคำตอบให้เรา
ต้องหาคำตอบให้ทีมข่าวไปคุยกับผู้มนุยการโรงพยาบาลประจำตำบลบ้านคำ
ครับผอธนงศักดิ์พักดีนวลผอก็บอกว่าปกติวิวแชร์ตัวนี้ไม่ได้ล็อกล้อ
คืนวันเสาร์ตอนที่ผออยู่ที่บ้านพักก็อยู่ภายในโรงพยาบาลนั่นแหละ
ฝนฟ้าทำท่าจะตก แล้วฝนก็ตกจริงๆ แล้วลมก็แรงด้วย ครับ
ผอโรงพยาบาลก็เข้านอนตื่นเช้ามาทำงาน
วิวแชร์ที่ปกติจะจอดอยู่ที่บันไดครับไปจอดอยู่หน้าห้องฉุกเฉินเฉยเลยอ่า
พอบอกผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมไปอยู่ตรงนั้นก็เปิดกล้องวงจรปิดดู
ผมก็ตกใจเหมือนกัน ตกใจเหมือนกันที่อยู่ดีวิวแชร์เคลื่อนที่ได้เอง
ไม่มีใครไปทำอะไรยังไงละเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเลยดูซ้ำอีกรอบนึง
ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อทำไมฮะลมพัดจริงก็พอบอกลมพัด
พอบอกแบบนี้คุณผู้ชมให้สังเกตดีดีดอกทานตะวันที่อยู่ใกล้กับวิวแชร์
มันเคลื่อนไหวเดี๋ยวลองสังเกตนะคะ อ่าเดี๋ยวไหนดูภาพใหญ่ใหญ่หน่อยซิจะได้ดูดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวัน เคลื่อนไหวเหมือนโดนลมพัด

แต่ในคลิปมันน่าจะอยู่มุมกำแพงใช่ไหม

ใช่ค่ะคือผอบอกว่าลมแรงจริงค่ะ
แล้วพอบอกว่าคลิปไม่ได้ตัดต่อนะคะ
คือภาพที่ช่วงเวลามันหายไปแวบนึง
เพราะว่ากล้องเป็นระบบเซ็นเซอร์
ที่จะบันทึกเฉพาะสิ่งที่เคลื่อนไหว
อันนี้ใช่อันนี้กล้องวงจรปิดมีเขาจะจับความเคลื่อนไหวเท่านั้น
แล้วเขาจะบันทึกเอาไว้ ไม่ได้ตัดต่อเพราะว่าช่วงเวลาที่มันหายไปแวบหนึ่งอะ

ที่บอกว่าลมพัดแรงมุมข้างบน นี่ค่ะ

แล้วมันไม่เคลื่อนไหวกล้องมันก็เลยหยุดไป
ใช่ค่ะพอมันเคลื่อนไหวกล้องเลยจับภาพอีกรอบนึงเวลามันเลยกระโดด
แล้วพอเขาเริ่มถอยหลังกล้องก็เลยเดินอีกทีนึง

ดูรอบแรกนี้ตกใจแต่รอบที่สองรอบที่สาม
เราก็มาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไร
ก็ในคลิปอะครับจะเห็นว่าจะมีเหมือนเงาขยับขยับที่มุมด้านขวา
ด้านซ้ายครับข้างบนนะครับ
จริงแล้วก็คือดอกทันตะวันที่อยู่ระเบียงครับ
มันฉัดก็ลักษณะของลมนะครับ
แล้วก็มันมันสั่นไหวนะครับแต่รถมันก็ถอยกลับแบบอืม
อย่างที่เราเห็นนะครับก็คิดว่าเป็นลมแหละครับ

แล้วตัวกล้องที่จังหวะที่มันหายไปนะครับ
ได้สอบถามช่างที่ติดตั้งนะครับเขาบอกว่า
มันเป็นระบบ ถ้ามีการขยับถึงจะบันทึกครับ
ถ้าเกิดไม่มีการขยับมันก็จะไม่บันทึกไว้เลยครับ
เพราะว่าเราไม่ได้บันทึกไว้ตลอดนะครับ นี่นะคะก็เป็นคำยืนยันจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ
วันอยู่แถวระเบียง มันก็เคลื่อนไหวแสดงว่ามีลมพัดแรงอะไรอย่างนี้ท่านผอก็บอกประมาณอย่างนั้น ผอบอกว่ามันเป็นแบบนั้น

ลมพัดขนาดนั้นเลยเหรอพัดเดินหน้าพัดถอยหลังด้วยเนี่ยเหรอ
ชี้ลูกศรไว้มุมมุมบนซ้ายอะเห็นไหมแต่ช่วงนั้นจะมีอะไรไหวอยู่เนี่ย
แต่พอบอกแบบนี้ค่ะคือมันไม่ใช่แค่แรงลมอย่างเดียว
ครับ พื้นที่ลาดเอียงด้วยนะคะ คือทางโรงพยาบาลเขาต้องออกแบบ อ่า
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการครับหรือว่าเวลาเข็นรถเข็น
เข็นรถเข็นผู้ป่วยเนี่ยค่ะหรือเวลาฝนตกแล้วก็มีน้ำมาแบบเนี้ย
น้ำจะได้ไหลไปรวมในที่เดียวกันไม่ไหลเข้าห้องฉุกเฉิน
น้ำจะได้ไม่ท่วมโรงพยาบาลก็เลยเป็นพื้นที่ลาดเอียงแบบนี้ค่ะ
ก็เลยเอียงด้วยเอียงด้วยมีลมด้วยก็เลยเลื่อนอย่างที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่มันก็เอียงลงไงใช่ไหมไอ้เดินหน้าเนี่ยมันเอียงลงไง
อ่าก็น้ำก็เวลาเอียงก็น้ำก็ลงใช่ไหม ก็เอียงขึ้นด้วยไง ตอนถอยหลัง ก็เอียงขึ้นด้วย
ลมพัดด้วย แต่ถอยหลังอาจจะเป็นไปได้ที่ลมพัดแรงใช่ไหม ติบอกเอางี้
คุณภาคภูมิสงสัยมากนักใช่ไหม สงสัยมากนักใช่ไหม ลองดูหน่อยแล้วกันใช่ครับ อืมทำไมฮะ
ลองยังไงฮะ อ่า ติจะทดลองเลย วิธีการแรกเอาพัดลมขนาดใหญ่มาเลยค่ะ
อ่าพัดลมใหญ่ใหญ่เลย อ่า อันนี้คือพื้นเอียงติลองวัดดู
ลบหนึ่งองศา เอียงแบบนี้จริงตามที่ผอโรงพยาบาลบอก เอาตามหลักเลย
ใช่อะถามว่าเอียงไหมมันเอียงจริงครับติบอกอะลมแรงใช่ไหม
ลองเลยพัดลมขนาดใหญ่มาเลยนี่นะคะ โอ้ย เออ เออก็เลื่อนไง
เออไปจริงอ๋อแล้วมันก็โค้งไปอย่างนี้จริงนะ โค้ง
เหมือนภาพวงจรปิดเลยนะ ติลองติก็เก่งนะแรงเขาเยอะนะ
ทีนี้เอาขึ้นได้ไหม อ่ามันสโลปลงแต่ว่ามันถอยถอย อ่าลองดู
ขึ้นไปได้ไหม แต่มันก็เอียงแค่หนึ่งองศาแล้วมันก็เกือบจะเรียบอะแหละ ค่ะ
ใช่ ไหนไหนติ เออก็ถอยหลัง เออขึ้นได้จริงจริงเว้ย ขออภัยฮะท่านผู้ชมครับ
ผมไปเผลอนึกว่าคุยกับตินึกว่าคุยกับติ ไม่แต่แต่ แต่ด้วย ครับ
ลมจะเปลี่ยนทิศอะไรขนาดนั้นเลยเหรอลมพัดไปข้างหน้า ตอนนั้นมากับฝนไงคุณคุณเขมสอน อ๋อเหรอ
ลมฝนมาบางทีโอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาเราก็ไม่รู้หรอก
แล้วจังหวะนั้นจังหวะตรงนี้มันเป็นช่องลมเพราะว่ามันเป็นอาคารโล่ง
บางทีมันก็มาซ้ายฟู้มาขวาฟู้มาก็เป็นไปได้ หรือมีคนเอาได้
เอาเชือกเอาอะไรไปผูกแล้วดึงอะไรแบบนี้หรือเปล่า ตีเขาก็ลองหมดทุกอย่างนะ อืม
แต่มันมาจากกล้องวงจรปิดไงใช่ไหม นี่เขาลองเอาเชือกดึงเหมือนแบบ
เหมือนถ่ายหนังอะเป็นเชือกเล็กเล็ก อ่าสมมุติถ้าคนตั้งใจทำอะ
ถ้าคนตั้งใจทำ อ่าดึงก็จะเราก็จะไม่เห็นเส้นเอ็นอะ อะลองดู
ใช่ไหม แต่คนก็ต้องไปอยู่นู้นอะสุดสุดลับของเลยมุมกล้องอะ
แล้วเส้นเอ็นมันต้องยาวเชือกมันต้องยาวมากนะถึงจะแบบดึงดึงหน้าดึงหลังให้เคลื่อนได้ขนาดนั้น
แล้วถ้าตั้งใจจะจัดฉากเพื่อให้เกิดคลิปเนี่ย มันก็ไม่ใช่ออกมาจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลอะ
ใช่ไหมนอกจากคนที่เขาแบบโอ้โห มาตั้งกล้องวงจรปิดรู้ระบบจะดึงคลิปออกมา
แล้วก็มาสร้างเรื่องเล่นซึ่งเขาคงไม่ทำหรอก
ค่ะ เออติติทำได้ทุกอย่างเนอะเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เพราะมันเป็นของสถานที่ราชการเขา
ก็คุยมาแล้ว เออได้หมดจริงติเลยบอกเอางี้คุณภาคภูมิคุณผู้ชมครับ
ลองไปค้นดู ว่ามันมีภาพอื่นๆก่อนหน้านี้ที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลทั้งในไทยในต่างประเทศที่มีเหตุการณ์วีลแชร์เคลื่อนที่ได้เองอะมีเหตุการณ์อื่นๆอีกไหม
จากเหตุการณ์นี้มีอยู่คลิปนึงค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นในเมืองไทยนี่แหละ
มีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วีลแชร์เคลื่อนที่ได้เองในงานศพ ครับ
นี่กลางวันแสกเลยนะ ไปนู่นเลยนะ ในวัด เคลื่อนที่เองแบบนี้แล้วไปหยุดหน้าเมนเผาศพ
แบบนี้ นั่นไง ที่วัดด้วยที่งานศพด้วยกลางวันด้วย เป๊ะเลย คือลาน ลานตรงเมนอย่างนี้มันเป็นลานกว้างลานโล่งอยู่แล้ว ถ้าลมมาด้วยล้อที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข็นได้ง่ายเนี่ยมันไปได้อยู่แล้ว อืม ค่ะ
แต่ตรงนี้มันเหตุบังเอิญคือไปหยุดหน้าเมน แต่โดยหลักวิทยาศาสตร์มันก็ไปได้นั่นแหละ ใช่ไหม ใช่ เพราะเขาต้องการอำนวยความสะดวกในการเข็นเคลื่อนย้ายผู้ ป่วยอืม ครับ ใช่ไง ค่ะ นะนะถ้าไม่ได้ล็อกล้อล็อก รถเอาไว้อะนะให้ มันสะดวกหน่อยเวลาเคลื่อนที่ อีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ที่อินเดียค่ะ
กันยายนปีที่แล้ว เว็บไซต์ Daily Mail เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด อ่า ครับ
นี่นะคะลองสังเกตดูนะคะ นี่คือศูนย์วิจัยและวิทยาลัยการแพทย์ เป็นโรงพยาบาล อยู่ที่รัฐปัญจาบ
ทางตอนเหนือของอินเดีย อ่ามาแล้วมาแล้ว
ทางน้ำไหลแล้วก็วิวแชร์ ภาพรวมต้นไม้อื่นอื่นก็ยังนิ่งอยู่
ไปนู่นเลย อ่า ใช่ไปไกลเลย
ก็คนก็พูดถึงเรื่องของสิ่งลี้ลับบ้างก็บอกว่าลมแรง
ก็บอกว่าทางลาดเอียงนี่นะคะ
ติก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนมีภาพลักษณะแบบนี้
ทำไมฮะ ครับ ติบอกส่งมาให้ผม เดี๋ยวผมไขปริศนาให้หมดทุกเรื่อง

ไปฟังหมอปลาหน่อยแล้วกัน หมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับทุกผู้ชมครับ
หมอปลาบอกว่าดูคลิปแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ลงไปในพื้นที่นะครับ
แต่ได้ฟังรายละเอียดจากเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะครับ
หมอปลาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าพื้นที่แถวนั้น
น่าจะมีพลังงานเหนือธรรมชาติอยู่แต่ไม่ฟันทงว่าที่ตัวรถเข็นเนี่ย
มันจะมีอะไรหรือเปล่าหรือจะเป็นเรื่องของสถานที่นะ
เพราะว่าไม่ได้เดินทางไปไม่ได้ไปสัมผัส ก็เลยไม่กล้าฟันทงนะ

ผมได้ดูคลิปแล้ว แล้วผมก็ได้ดูบทสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงบริเวณนั้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่มีการตัดต่อ
แต่ในมุมมองผมอะ ผมเชื่อว่าตรงนั้นอะ
ต้องมีพลังงานบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ ที่ทำให้รถคันนั้น เคลื่อนได้ถอยหลังได้
แต่ผมไม่กล้าชี้ว่าพลังงานนั้นอยู่ที่รถหรืออยู่ที่สถานที่
อันนั้นคือคือผมไม่กล้าฟัน เพราะผมไม่ได้ไปแตะหรือสัมผัสณจุดที่เกิดเหตุนะครับ อืม เราก็พยายามหาคำตอบมาให้ท่านในมุมที่เราจะลองไปพิสูจน์ดู